เราอาจจะเคยเห็นงานแห่นาคทั่วไปด้วยกัน
ขี่ควายขี่วัวขี่ม้าขี่ช้างใช่ไหม

แต่วันนี้จะพาไปดูการแห่นาคแบบใหม่แบบสับ
แต่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครไปดู
โหยโหยโหย

ที่ผมขานรับแบบนี้จะพาคุณผู้ชมไปร่วมขบวนแห่นาค
แต่บอกเลยว่าเป็นมิติใหม่ของการแห่นาค
ไปดูกันเลยครับ
งานแรกขอพาคุณผู้ชมไปดูพ่อนาคขี่จรวดแห่นาคกันจ้า
โอ้โห นี่ถือเป็นมิติใหม่ของการแห่นาคแบบใหม่แบบสับ
ในยุคนี้เลยก็ว่าได้งานนี้จัดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อย่างที่เราเห็นแหละครับคุณผู้ชมเพื่อนพ่อนาคนี่ก็เต้นสนุกสนาน
นำขบวนส่วนพ่อนาคก็โน่นเลย
นั่งอยู่บนจรวดหรือจะบอกว่าขี่จรวดก็ได้
แถมยังนั่งซ้อนมาบนรถจิ๊บทหารอีกต่างหากแค่เท่สุดๆไปเลยนะ
แหมจรวดก็มีชื่อกับเขาด้วยเหรอเนี่ย
แล้วการแห่นาคขี่จรวดแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสัน
ที่เรียกรอยยิ้มให้กับชาวบ้านที่พบเห็นได้เป็นอย่างดี
เพราะต่างก็ไม่เคยเห็นการแห่นาคที่พ่อนาคขี่จรวดอย่างนี้มาก่อน
ถามว่าผิดธรรมเนียมอันดีงามไหม ดูดูไปแล้วก็คงไม่แหละครับ
เพราะไม่มีอะไรเสียหายเลย มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
ไปต่อกันอีกงาน งานนี้เขาแห่กันทั้งน้ำ
โดยเขาใช้เรือในการแห่นาคจ้า

ดูสิครับแตกไหมล่ะครับเนี่ย
นี่คือการแห่นาคที่มาทางเรือของชาวบ้านที่จังหวัดระยอง

และนี่ถือเป็นภาพที่ตื่นตาตื่นใจ
กับขบวนแห่นาคบริเวณปากแม่น้ำระยอง
ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ซึ่งมีขบวนเรือทั้งหมดสิบสามลำ
พร้อมแดนเซอร์และเพลงตื๊ด
ที่มาพร้อมกับพ่อนาคสามพี่น้องนี่แหละครับ
ซึ่งการนำขบวนเรือมาแห่แบบนี้

และเป็นภาพการแห่นาคที่หาดูได้ยากมาก
อีกทั้งยังสร้างเอกลักษณ์ในการแห่

ส่วนกลุ่มชาวบ้านที่เห็นต่างก็ชื่นชอบการแห่นาคทางเรือแบบนี้
เพราะเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกในพื้นที่จังหวัดระยอง
และนับเป็นแนวคิดที่ดีตรงกับอาชีพของคนส่วนใหญ่ในพื้นที่
ซึ่งมีอาชีพทำประมงต้องอาศัยแม่น้ำและทะเลในการทำมาหากิน เป็นการแห่นาคแบบใหม่เราอาจจะเคยเห็นบ้างหรืออาจจะไม่เคยเห็นบ้างแต่ถ้าคุณผู้ชมเคยไปร่วมงานแห่นาคอะไรที่มีความแปลกๆแบบนี้ส่งข้อความหรือว่าส่งรูปภาพมาแนะนำมาบอกกล่าวกันได้นะจ๊ะ